วิ่งเสร็จแล้วเหงื่อออกแล้วน้ำหนักลดแล้วไปกินดีกว่า

ปีหน้าลงอีกงั้นไปกินที่นี่ครับ
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาแจกลูกชิ้นให้ลูกค้ากินฟรีในโอกาสครบรอบอายุของเขา

ฟรี นะครับฟรีเลยมากินเลยนี่ลูกชิ้น ไม่บอกล่วงหน้าเรา
จะได้ไปต่อคิวเลยนะไปที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ก็ทั้งประชาชนทั้งสิทธิ์เก่ารวมทั้งสิทธิ์ปัจจุบัน
ของโรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยถนนแก้วนวรัฐ
ใกล้บ้านผมเลยอะ โอ้ไม่ งั้นบอกก่อนนะ เอ อที่อำเภอ อ๋อ ไม่บอกก่อนใช่
เชียงใหม่ไปต่อแถวเพื่อรับลูกชิ้นทอดฟรีนะครับ
จากคุณอาสวนชูเนธหรือว่าคุณอาสวนอายุ หกสิบแปด ปี
พ่อค้าขายลูกชิ้นทอดนะครับรถจักรยานยนต์พ่วง
จอดขายอยู่ภายในซอยหลังโรงเรียน
กล่าวมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เด็กๆอาจจะรู้จักนะฮะเนี่ยลูกชิ้นลุงสวนลูกชิ้นลุงสวนเนี่ยอร่อยนะฮะซึ่งเมื่อ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงสวนนะครับ จึงได้จัดสัมมนาขออภัยไม่ได้จัดสัมมนาจัดสัมมนาคุณ สมนาคุณอ๋อสมนาคุณ
ไม่ได้จัดสัมมนาให้เด็กมาแบบว่าสัมมนากันนะ
ก่อนกินลูกชิ้นไม่ใช่จัดสมนาคุณและคืนกำไร
ลูกชิ้นฟรีให้กับลูกค้าได้กินกันเลยนะฮะ
มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมคุณ
มีทั้งลูกชิ้นเนื้อหมูไก่ไส้กรอกทอดกันสดน้ำจิ้มรสเด็ด ค่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยมาเป็นสิบหม้อเลยคุณ อร่อยไหมพี่ครับ?

ยังได้อวยพรวันเกิดให้กับคุณลุงด้วยนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนล้วนเป็นลูกค้าของคุณลุง

นะฮะแล้วจบไปทำงานกันหมดแล้วนะครับ
จึงรีบไปร่วมฉลองกับคุณลุง